ทุกผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สระบุรีนะครับมีอดีตจ่าทหารคนหนึ่งเมานะฮะเมาหนักไปหน่อยนะฮะไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหนพลั้งมือทำร้ายภรรยาตัวเองเนี่ยเสียชีวิต
นะครับสุดท้ายก็เนี่ยครับตัวเองก็เมาไม่รู้เรื่องที่นอนอยู่เนี่ยคือนอนกอดศพภรรยานะครับ
นอนกอดศพเมียที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยทั้งคืนนะครับ
สพเมืองสระบุรีกับทีมกู้ภัยทีมแพทย์ด้วยนะครับไปตรวจสอบนะฮะ
บ้านพักหลังนี้อยู่ที่ถนนเทศบาลห้าหลังวัดดาวเรืองในเขตเทศบาลเมืองสระบุรีนะครับ
เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงฮะข้างล่างเนี่ยจะเป็นจุดที่เป็นห้องนอนนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับเป็นผู้หญิงเป็นเจ้าของบ้านเสียชีวิตอยู่บนเตียง
ลักษณะนอนห่มผ้าแบบนี้นะครับตามร่างกายเนี่ยใบหน้าบวมนะครับ
วมแบบเขียวคล้ำเลยที่ปากเนี่ยแตกมีรอยเลือดอยู่นะครับ
ส่วนสามีนะครับชื่อว่าจาแดงอายุหกสิบเป็นทหารเกษียณนะฮะ
นอนอยู่ข้างข้างศพนั่นแหละนะครับลักษณะมึนนี่เมาหมดเลยนะฮะ
ตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่คุมตัวไปโรงพักแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำหลังจากส่างเมาก่อนนี่นะฮะ
น้องสาวของผู้ตายบอกว่า เธออาศัยอยู่ใกล้ใกล้บ้านพี่สาว
พี่สาวเนี่ยอายุห้าสิบเอ็ดแล้วก็เพิ่งคบหาอยู่กินกับจ่าแดงที่อายุหกสิบได้สองปี
ปกติทั้งพี่เขยกับพี่สาวชอบดื่มเหล้าเป็นประจำ
แล้วเวลาเมาเนี่ยก็มีเรื่องทะเลาะตบตีกันเป็นประจำเหมือนกัน
ก่อนจะเกิดเหตุพี่สาวเสียชีวิตเมื่อคืนนี้เนี่ย
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับพี่สาวเนี่ยหายตัวไปบ้านก็ปิด
เธอก็คิดว่าไปทำธุระนอกบ้านไปที่อื่นไม่ได้สงสัยอะไร
จนกระทั่งค่ำนะครับไม่เห็นพี่สาวออกมาเดินหน้าบ้าน
ก็เข้าไปดูในบ้านเมื่อวานนี้นะฮะ
พอเปิดประตูเข้าไปเห็นพี่เขยสภาพแบบยัง
แจ้งตำรวจให้มานะครับ นี่ฮะแล้วตำรวจก็มาเนี่ยฮะก็มาเก็บกู้ศพไปส่วนตัวของจ่าแดงเนี่ยที่นอนเนี่ยเมาอยู่เนี่ยก็ถูกคุมตัวไปโรงพัก พ่อของผู้หญิงที่เสียชีวิตบอกว่าเสียใจมากครับที่ลูกสาวต้องมาเสียชีวิตแบบนี้เชื่อว่ามาจากฝีมือลูกเขยแน่นอน เพราะปกติลูกเขยเนี่ยกินเหล้าทั้งวัน
กินแบบทั้งวันทั้งคืนเมาแล้วชอบทำร้ายลูกสาวนะฮะ
เคยต่อว่าลูกเขยไปแล้วถูกด่าสวนกลับมาอีก
ขู่จะทำร้ายร่างกายพ่อด้วยนะครับ
หมด เหรอ กินเหล้าทุกวันไหมพี่ลุง มันกินทุกวันนะ ตอนเช้าออกไปกินเดี๋ยวบางทีมันกลางวันก็มาอาละวาด อืม ไม่กลางวันเลยกลางคืน
กินทั้งวันหรือว่ากินยังไง มันกินทั้งวันเลยครับ
พ่อผู้ตายบอกไม่ต้องมาขอเข้ามาศพเลยนะสำหรับลูกเขย
ไม่ต้องมาขอเข้ามาศพลูกสาวเลยตำรวจจะสอบสวนกันต่อนะครับ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยความชัดเจนก็คือฝ่ายของจ่าแดงสามีเนี่ย
ทำร้ายร่างกายภรรยาจนเสียชีวิตจริงหรือไม่
เดี๋ยวรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับ
แต่ว่าจากข้อสันนิษฐานก็คือเชื่อว่าคงถูกสามีทำร้ายจนตาย
แล้วตัวสามีก็เมาก็ไม่รู้เรื่องก็นอนกอดศพภรรยาอยู่ครับ